ยังมีอีกรถใหญ่รถเล็กแล้วก็ชนกันหลายคันด้วย
เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี
หลายคนได้เห็นภาพนี้ได้เห็นคลิปนี้ผ่านทางโลกโซเชียล

เดี๋ยวเราไปชมคลิปเหตุการณ์กันก่อนค่ะคุณผู้ชม
บันทึกภาพเหตุการณ์รถบรรทุกคันนี้บรรทุกน้ำตาลมา
ใหญ่จริงบรรทุกเยอะจริง

โอ้

เห็นแล้วโอ้โหหวาดเสียวเหมือนกันเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ขับรถมาที่เห็นที่เห็นรถเลี้ยวมาเนี่ย
เป็นคันที่อยู่ในเหตุการณ์แต่ว่าไม่ใช่คันที่ก่อเหตุนะ
คันที่ก่อเหตุนี่คืออีกคันหนึ่ง
บรรทุกน้ำตาลมาด้วยความเร็วแล้ว
เขาเบรกไม่ได้เพราะเขาเบรกแตกเหมือนกัน

ก็ทำให้ไปพุ่งชนรถจักรยานยนต์ที่ติดอยู่
บริเวณแยกโรงไฟฟ้าพระพาชัย
ตำบลพระพาชัยอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
เพราะเมื่อกี้เห็นรถจักรยานยนต์อยู่ซ้ายสุดเลยนะ

มันก็พุ่งชนท้ายจักรยานยนต์

ใช่แล้วก็ไปชนกำแพงปูนแบรีเออร์ด้วยนะคะ
ก็ทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรอูทอง
พร้อมกับกู้ภัยก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

คือมีรถยนต์กระบะถูกชนท้ายได้รับความเสียหาย
รถคู่กรณีเป็นรถบรรทุกสิบล้อ
บรรทุกน้ำตาลทรายมาเต็มคันนะคะ
ภายใต้ท้องรถสิบล้อก็พบซากรถจักรยานยนต์

ร่างผู้เสียชีวิตก็ติดอยู่ภายใน
ทราบชื่อก็คือนายธนวัฒน์ศรีชมชื่นอายุ ยี่สิบห้า ปี
ห่างออกไปพบรถพ่วงบรรทุกแกรบค่ะ
ก็ได้รับความเสียหายเหมือนกัน
และจากการสอบสวนนายสารวุฒิพึ่งแก้ว
เป็นคนขับรถกระบะที่จอดอยู่เนี่ยนะคะ
บอกว่าขณะที่จอดติดไฟแดง
จู่ก็มีรถสิบล้อได้พุ่งมาชนท้ายรถ

จอดรอไฟแดงอยู่แล้วนี่แหละค่ะ
ก็ลากจนไปชนที่กั้นข้างทาง

บอกว่าขับรถมารับน้ำตาลทรายที่ด่านช้างสุพรรณบุรี

ทำให้ไปชนรถจักรยานยนต์
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็ตรวจสอบภาพนี้จากกล้องวงจรปิด
พร้อมกับรวบรวมข้อมูล
แล้วก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ